มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเปิดบ้านเสมอราชนาวี สองต่อ สอง
โดยราชนาวีขึ้นนำก่อนจากเจษฎาชูเดชนาทีที่เจ็ด
จากนั้นมเกษมบัณฑิตแซงนำสองต่อหนึ่งจากจิเอโกโมรานาที สิบเอ็ด
และทศพรโอทองนะครับทำได้นาทีที่
ยิงเสียบเสาแรกนะครับนาทีที่สามสิบ
ทำให้จบเกมนี้มเกษมบัณฑิตยังอยู่อันดับสิบสองนะครับ
มีห้าคะแนนส่วนราชนาวีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับ

เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของสุราชธานี
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือแพ้การท่าเรือ สองสี่
ชนบุรีชนะบางกอกซิตี้ไปแปดต่อศูนย์นะครับ

ตารางคะแนนหลังจากผ่านไปเจ็ดนัดการท่าเรือ

มีสิบแปดคะแนนตามด้วยพิธีบลูเวฟชนบุรีสิบสี่คะแนน